เนื่องจากวันวาเลนไทยหวานรับวาเลนไทยไปเลยละกันนะคะ
สำหรับคู่ของคุณบอลกิจสนาแล้วก็คุณอุ้มลักษณะ
คู่นี้บอกเลยว่าผ่านอะไรกันมาก็เยอะนะคะหลายๆคนก็คงจะทราบเรื่องราวกันดีค่ะ
ทำให้คุณอุ้มตัดสินใจว่าในปีนี้แหละฉันจะแต่งงานค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เราก็รอลุ้นกันนะว่าเออคู่นี้เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนะคะ
โดยคุณอุ้มเนี่ยเธอก็บอกกับสื่อมวลชนนะคะว่าผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวเนี่ย
ได้ทำการสู่ขออย่างเป็นทางการกันแล้วค่ะซึ่งถ้าหากเลิกงามยามดีลงตัวนะ
ก็จะได้เห็นงานวิวาของเธอแล้วก็หนุ่มบอลในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ผู้ใหญ่คุยกันแล้วค่ะมีการคุยกันระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรอว่าเลิกจะได้เมื่อไหร่ เป็นปีนี้ไหมคะ?
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นปีนี้เพราะปีนี้อุ้มก็สามสิบห้าแล้วอะค่ะ
อุ้มกับพี่บอลก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาด้วยกันเยอะมากถือว่าเป็นสองปีที่เข้มข้นนะคะ
มันก็พิสูจน์ให้เห็นอะไรได้หลายอย่างว่ามันเป็นในแนวทางไหนอะไรอย่างนี้
เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนไม่มีใครอยากจะให้เราคบคนไม่ดีหรือว่าสนับสนุนให้เราทำในสิ่งที่ผิด
เที่ยวต่างประทงต่างประเทศก็ไปด้วยกันเป็นครอบครัวค่ะ
ที่สำคัญลูกของคุณบอลเรียกคุณแม่ว่าคุณอุ้มแล้วนะ
น้องการ์ตูนน้องการ์ตูนเรียกคุณอุ้มว่าคุณแม่

เอาฮาใช่ไหม เอาฮานิดหน่อยตึงโป๊ะนะ